พาคุณผู้ชมและทั้งสองท่านติดตามกันต่อกับถอดสูตรนะครับ
วันนี้จะพาไปรู้จักกับอีกหนึ่งธุรกิจนะครับ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจด้านความบันเทิงครับ
คือได้ร่วมถวายงานในหลวงรัชกาลที่ เก้า ผ่านทางบทเพลงสรรเสริญพระบารมีที่มีการฉายในโรงภาพยนตร์นะครับ
เนื่องจากว่าได้ร่วมถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของพระราชประวัตินะครับ
พระราชดำรัฐรวมทั้งพระราชกรณียกิจ และก็พระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ
ให้ประชาชนนำไปเรียนรู้รวมทั้งระลึกถึงพระราชหฤทัยของพระองค์ท่าน แล้วก็น้อมนำปฏิบัติกับตนเองครับ
ติดตามพร้อมกันในถอดสูตรกับคุณพีรวัตร อัธนาคครับ
ซึ่ง ตรงหน้าจะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยตามธรรมเนียมของการ ฉายภาพยนตร์
ก็จะมีการ ยืนแสดงความเคารพนะครับ พระเจ้าอยู่หัวของเรา
ซึ่งธรรมเนียมนี้เนี่ยก็ได้ปฏิบัติมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ความผูกพันตั้งแต่วัยเด็กของสุวัสดิ์ทองร่มโพ
คลุกคลีและใช้ชีวิตอยู่กับโรงภาพยนตร์
ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวมาโดยตลอด
โดยเฉพาะเมื่อต้องรับช่วงธุรกิจต่อจากคุณพ่อ
และหนึ่งในสิ่งที่สุวัสดิ์เห็นว่าควรเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมกับสถานการณ์
และถือเป็นการร่วมถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
คือการเผยแพร่พระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ พระราชดำรัส
พระบรมราโชวาท และพระเกียรติคุณ
ให้คนทั่วไปโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ได้ระลึกถึง
และเรียนรู้เรื่องราวของพระองค์
เพลงสันเสริญพระบารมีที่ฉายภายในโรงภาพยนตร์
เราได้มีการจัดทำ เพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ย
เรียกว่า น่าจะมากที่สุดนะครับ
โดยในแต่ละเวอร์ชันนะครับในแต่ละชุดเนี่ย
ก็จะมีจะมีข้อแตกต่างกันออกมานะครับ

ภาพที่ที่หาชมยากนะครับ
ที่ไม่เคย ปรากฏบนสื่อต่างๆออกมา
เคยทำมา บวกกับพระบรมราโชวาทนะครับ
หรือพระราชดำรัสพระราชดำรัสของพระองค์ใน โอกาสต่างๆนะครับ
หรือแม้กระทั่งชุดสคสนะครับ
ชุดนั้นเราใช้ชื่อว่าพรของพ่อนะครับ
ทุกวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ
พระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยก็จะ ทำสคสนะครับ
โดยลายพระหัตถ์ของพระองค์ท่านมอบให้เป็นของขวัญ
มอบให้ในวโรกาสวันขึ้นปีใหม่
ด้วยคำสอนด้วยคติเตือนใจต่างๆเหล่านี้เนี่ย
เพื่อให้ ปวงชนหรือประชาชนของท่านเนี่ยนะครับ
เป็นในวโรกาสขึ้นปีใหม่
สิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจเราได้มีโอกาสนำเสี้ยวหนึ่งของ
งานของพระองค์ท่านได้ถ่ายทอดให้เด็กและเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ย
ได้ทราบได้ได้ได้รับรู้ถึงความเหนื่อยยากลำบากของพระองค์ท่านครับ
ความสูญเสียอันแสนยิ่งใหญ่เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี สองพัน
นำความโศกเศร้าเสียใจมาสู่ประชาชน
ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
สุวัสดิ์บอกว่าเราทุกคน
จะต้องก้าวข้ามผ่านความรู้สึกนั้นให้ได้
และจะต้องแปรเปลี่ยนเป็นพลังที่จะทำความดี

ร่วมสารต่อพระราชปนิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้า

การเดินตามรอยพยุคลบาท
น้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ช่วยให้ธุรกิจยืนหยัดได้อย่างมั่นคง

ก็หลักคำสอนของพระองค์ท่านนะครับ
หลาย หลาย โอกาสหลายครั้ง
ที่เราได้นำมา
ปฏิบัติในการดำเนินชีวิต
ในการดำเนินธุรกิจนะครับ
ไม่ว่าเราจะฟันฝ่าอุปสรรคอย่างไรก็ตามนะครับ

เมื่อเราได้นำมาแล้วเนี่ย
มันสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคหลายๆอย่างนะครับ
ดังที่พระองค์เคยตรัสไว้ว่า

วันนี้บริษัทเราเจริญก้าวหน้า
เราก็พยายามที่จะตอบแทน

มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับ
ที่ได้เกิดมาในแผ่นดินของพระเจ้าอยู่หัว

พระองค์ยังทรงอยู่ในหัวใจของผม
แล้วก็ ประสบนิกร ชาวไทย ตลอดไปครับ
พีรวัตร อัธนาค ข่าวไทยรัฐ
ทีวี รายงาน สฤษดิ์ ดัง วังวฤหฤทัย

ย